เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้ดีกันนะครับนะ
เดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์เลยนะครับนะ
ตอนนี้หลายคนตั้งคำถามความมั่นคงเสถียรภาพของรัฐบาลอยู่ที่ไหน
ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาพระศุกร์เข้าพระเสาแทรก
ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกเยอะโอ้โหมันเยอะมาก
ไปหมดรอบตัวของรัฐบาลเอาเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวก็โดนถล่มเละแล้ว
ต้นเรื่องค่ะคลิปเสียบอยมาโพสต์ขายหน้ากากอนามัยลักษณะคือกักตุล
แล้วส่งออกไปจีนแล้วไปอ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดสนิทกับคุณพิตินัน
ซึ่งคุณพิธนันเป็นคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
กลายเป็นที่มาว่าจุดอ่อนของรัฐบาลคือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
หลายคนหลายหน่วยงานหลายพัก แม้แต่พัก พลังประชารัฐ เอง สองแสน ชิ้นก่อนนะคะแล้วก็
ออกมาเรียกร้องกำจัดจุดอ่อนดีไหม
เอ้าเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสากรค่ะ
บอกว่าไม่ลาออกเพราะมีกระแสเรียกร้องให้ลาออกใช่ไหม
ผมไม่ลาออกผมจะอยู่ทำหน้าที่ของผม
ผมจะทำหน้าที่ต่อเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ
เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลังขบวนการ
การกักตุนหน้ากากอนามัยผมเชื่อแบบนี้นะ
ผมเชื่อแบบนี้เชื่อแบบหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอก
เชื่อว่ามีการตัดต่อมีการตัดต่อคลิปภาพ
มีการตัดต่อแล้วมีขบวนการทำลายล้างรัฐบาล
โยงมาถึงเรื่องการเมืองคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว
ตอนนี้ยืนยันทำหน้าที่ฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ กระแสสังคมอะไรตอนนี้ความจริงก็เริ่มประจักษ์แล้วตำรวจก็ขยายผลแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าใบออเดอร์ของเนี่ยของมีจริงไหม
ของไปอยู่กับใครเราเราติดตามตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอพิสูจน์ความจริง คุณผู้ชมคะขบวนการกักตุนหน้ากากอนามัย
ชื่อจริงสอนสุวีเป็นคนอยู่ในคลิปแล้วมาโพสต์
ลักษณะกักตุลส่งออกไปจีนนู่นนี่นั่น
แล้วบอยเนี่ยอ้างบอกว่าไปสนิทกับพิธีนัน
มีการซื้อขายหน้ากากอนามัยและพิธีนันเป็นคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาบอกว่าไล่ออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็สบายใจได้
ส่วนสอนสุวีบอยเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการกตตรของสพบางละมุง

คณะกรรมการของตำรวจเขาก็มีการให้ออกแล้วนะคะก็สบายใจได้อีกเช่นเดียวกัน
รวมถึงตำรวจมีการแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้ว
เรื่องนี้อย่างที่บอกไปค่ะมันเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลหรือเปล่า
เพราะว่าไม่เฉพาะเพียงกระแสสังคมเท่านั้นที่กดดันให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าลาออก

ไลน์กลุ่มค่ะช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาฮิตไลน์หลุดกันหรือเปล่า

เดือดมากคุณคะแซ่บนัวอย่าบอกใครเชียร์เนี่ยอ่านเองได้เลยค่ะ
มันเป็นวิวาทะระหว่างนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
เรียกร้องให้ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยลาออกไผ่ลิกว่าไงอะสสกำแพงเพชร
แล้วก็เป็นทีมสนับสนุนร้อยเอกธรรมนัฐโอ้โหเดือดเลยค่ะ
ก็บอกว่ามันจะดีหรือที่มาเหยียบย่ำกันแบบนี้คนพักเดียวกันแท้
หลายคนเข้ามาอย่าศึกเลยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของพัก
คุณศิระเข้ามาตอบทันควันบอกว่าก็มันจริงมันไม่ได้เหยียบย่ำนะ
มันคือเรื่องจริงภัยลิกโต้กลับเลยค่ะบอกว่าท้าศิระลาออกไหมล่ะ
ลาออกมาด้วยกันแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วดูซิว่าประชาชนยังจะเอาคุณอีกหรือเปล่า
กรรมการใหญ่เรื่องนี้พี่ใหญ่บูรพาพยักษ์ค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณฐานะประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
ต้องออกมาสยบรอยร้าวนะคะรับปากบอกว่าเดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องนี้ให้
แบบเดิมเลยค่ะคำตอบเหมือนเดิมเลยค่ะ
ปี้แล้วก็วางเลยค่ะบอกว่าภายในพักไม่มีรอยร้าว
เพราะทุกคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง
จบกรณีของพรรคพลังประชารัฐทีนี้มาดูฝากฝั่งพรรคพลังพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อย
เมื่อวานนี้เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ค่ะ
มีพักประชาธิปัตย์เนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีตสอสอ
บอกว่าหยุดได้ไหมพักประชาธิปัตย์หยุดพายเรือให้โจนั่งได้ไหม
เป็นประเด็นค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้
คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะรองหัวหน้าพักยอมรับว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้น
ที่มีคนของพักประชาธิปัตย์ออกมาพูดแบบนี้
เสียกำลังใจกับคำพูดของสมาชิกพักประชาธิปัตย์
เห็นว่าไม่ควรนำความในออกไปแฉนอกพัก
คือลักษณะคือไม่อยากให้แค่ขี้ควันให้คนอื่นดม
ส่วนนายกรัฐมนตรีโอ้ มือไก่หน้าผากค่ะคุณผู้ชม
ตอนเช้านะนักข่าวของเราค่ะก็วิ่งตามวิ่งตามไปถาม
ถามเรื่องที่พักประชาธิปัตย์บอกว่าขู่จะถอนตัว
เป็นพักร่วมกับรัฐบาลนายกตอนนั้นไม่แน่ใจว่าแกคิดอะไร
ตอบกลับไปทันควันเลยค่ะบอกว่าก็ถอนไปสิ
ท้าเลยบอกถอนไปสิหลังจากนั้นไม่นานค่ะช่วงบ่ายยืนแถลงข่าว
คนละอารมณ์กันเลยออกมาขอโทษ
ขอโทษกรณีที่ท้าให้พักประชาธิปัตย์

คำตอบทั้งหมดจะต้องเป็นเรื่องของมติภักดิ์

คุณจุรินตอนนี้ก็รับไปดำเนินการแล้ว

ทางประชาธิปัตย์เขาจะถอนตัวเขาบอกจะไม่พายเรือให้โจรแล้ว แล้วแล้วจะทำไงต่อไปคะถ้าเขาถอนตัวขึ้นมา แล้วเขาจะทบทวนมติของพรรคที่โหวตให้ร้อยเอกธรรมนัสไว้วางใจ เมื่อเช้าผมก็พูดเร็วไปนิดนึงนะผมก็ถามเร็วผมก็ตอบเร็วไปจริงๆแล้วก็คือว่า คำตอบของผมก็คือทั้งหมดเป็นเรื่องของมติของพรรคนะเพราะนั้นเป็นเรื่องของหัวหน้า
พรรคเป็นเรื่องของพรรคนะจะจะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องเป็นมติของพรรคนะเพราะฉะนั้นการที่ใครออกมาพูดมาจาอะไร

ทุกอย่างก็ให้เสรีหรือให้สิทธิ์ในเรื่องของหัวหน้าพัก
ท่านถามกลับมาเมื่อเช้าผมตอบเร็วไปนิดนึงนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมฝั่งซ้ายเนี่ยนี่เป็นช่วงเช้านะคะ

ฝั่งขวาเนี่ยคือตอนบ่ายและตอนเช้าเนี่ยท้าถอนตัวก็ถอนไปสิ
ตอนบ่ายขวามือค่ะแถลงขอโทษนะคะบอกว่าพูดเร็วไปหน่อย
ส่วนกรณีตอบคำถามที่บอกว่า
จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีปรับคอรมอ
นักข่าวก็ถามแล้วนายกตอบไหมอะนายกใช้ตีมึนค่ะไม่ตอบเรื่องนี้นะคะ
แต่เชื่อว่าลึกแล้วนายกก็เครียดนะเพราะดูสู้ไปเยอะใจสู้หรือเปล่า
ไหวไหมก็บอกมาไม่ไหวก็พักว่ากันไป
ช่วงนี้พูดน้อยแต่คำตอบมักจะออกมาเป็นลักษณะของสีหน้ากับการ นะจ๊ะกับการถอนหายใจเนี่ยนะคะ